คุณผู้ชมคะ ดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ ด้านหลังเลย ครับเออ
กลายเป็นข่าวใหญ่ที่ เกิดขึ้นช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ครับ ใช่ฮะ
แล้วปรากฏว่าหนึ่งในนั้นเป็น บ้านหรู ครับ
แถวซอยโยธินพัฒนาเนี่ยนะคะ
บ้านหลังนั้นเป็นบ้านของคุณเมฆรามา
ซึ่งเป็นสามีของคุณหยาดทิพย์ราชปา
แล้วก็ไปเจอตัวด้วยนะฮะ
ตอนนี้มีการค้นบ้านแล้วก็พบทรัพย์สินต่าง
เมื่อกี้เห็นไหมฮะมีพระเครื่องจำนวนมากนะครับ
แล้วก็โยงเรื่องของคดีเว็บพนันออนไลน์
ใช่ค่ะดูปฏิบัติการนี้หน่อยนะคะ
ทางด้านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล

รวมถึงชุดปฏิบัติการพิเศษคอมมันโด
นำหมายค้นสารอาญาไปปิดล้อม
แล้วก็ตรวจค้น สิบ จุดในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลค่ะ
เพื่อที่จะหาหลักฐานดำเนินคดีกับเครือข่าย

ทีนี้หนึ่งในสิบจุดที่น่าสนใจเนี่ย
คือบ้านหรูอยู่ในซอยโยธินพัฒนา
บ้านหลังนั้นคือบ้านของคุณเมฆรามา
ซึ่งก็เป็นนักธุรกิจเป็นเจ้าของโรงแรมในจังหวัดภูเก็ตนะคะ
แล้วก็เป็นสามีของนักแสดงสาวคุณหยาดทิพย์ราชปาน
ซึ่งตอนที่เข้าไปตรวจค้นนะ
คุณหยาดทิพย์ก็อยู่ในบ้านหลังนั้นเหมือนกันค่ะ
ใช่แล้วพลตำรวจเอกต่อศักดิ์บอกว่า
ขอหมายค้นเนี่ยเก้าหมาย ไปเข้าตรวจค้น สิบเจ็ด จุด ครับ อ่า
แล้วก็ให้เปิดเซฟให้ดูด้วยนะฮะ ใช่
ใช่แล้วก็บอกว่าได้ดำเนินคดีตามพยานหลักฐาน

แล้วเนี่ยค่ะเป็นทรัพย์สินต่างที่มีการตรวจค้นเจอนะคะ

ฟังเสียงทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหน่อยนะฮะ
ที่ใครบอกว่าเดี๋ยวเคลียร์แล้ว
ไม่ต้องห่วงยังยังเดินได้ เดี๋ยวต่อแน่นอน

แล้วพี่กำชับทีมบอกว่าห้ามแตะต้องเรื่องผลประโยชน์
ห้ามเด็ดขาดใครจะมาวิ่งใครจะมาอะไรไม่ได้
ไม่ไม่เอาเพราะว่าเป็นที่คนสนใจมันไม่เอา

ก็คุณวีซ่าเสียฟรีแล้วกัน แล้วกันเพราะว่าเราก็ทางว่าตามพยานหลักฐานนี้เตือนไว้เลย ถ้าเราไปแล้วไม่มีไม่มีใครไปวิ่งเต้นช่วยคุณหรอกครับ

บอกว่าตอนที่ตรวจค้นในบ้านของคุณเมฆ

ห้องลับนั้นอยู่ใกล้กับโต๊ะทำงาน
แล้วก็เลยประสานให้กับคุณเมฆมานำตรวจค้น
แล้วทีนี้พอเปิดไปดูเนี่ยปรากฏว่าเจอเป็นตู้เซฟขนาดใหญ่เลย
เมื่อกี้ที่คุณเมฆไปเปิดให้ดูนะฮะ
ใช่แล้วเมื่อกี้ที่เราเห็นคือพวกพระเครื่องปืนพกนะ
แล้วก็นาฬิกาต่างนะคะ
คือคือเรื่องนี้นะฮะคือก่อนหน้านั้นคุณ

เพราะว่าคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตนักธุรกิจชื่อดัง
แล้วก็เชื่อมโยงไปถึงอักษรย่อมม้าสามีดาราหอหีบ
จากช่องน้อยสีว่าเป็นนุ่มเศรษฐีเก๊กับดาราสาวแสนสวยนะฮะ
ฉากเป็นชายหนุ่มผู้ประสบความสำเร็จ
คอนโดหรูสองชั้นระดับราคาสองร้อยกว่าล้านบาท
บ้านหลังใหญ่สุดของหมู่บ้านหรูราคาหลักร้อยล้าน
แล้วก็ขับรถเฟอรารี่สีแดงนะฮะตามไลฟ์สไตล์ของคนหนุ่มผู้ร่ำรวย
แต่เบื้องหลังคือผัวพันกับเว็บพนันบ่อนนั่นเองนะครับ
ซึ่งแน่นอนคุณผู้ชมหลังจากที่มีการตรวจค้นเรียบร้อยแล้ว
ทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
เปิดเผยว่าระหว่างเดินทางกลับจากการเข้าปฏิบัติการ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเปิดเผยแบบนี้
บอกว่าชุดปฏิบัติการอยู่ระหว่างการนำตัวเมฆรามาเข้ามาที่กองบัญชาการ
โดยเป็นการจับกลุ่มตามหมายจับในข้อหาร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนัน
และความผิดตามพรบฟอกเงิน
ซึ่งปฏิบัติการครั้งนี้จะมีการขยายผลไปยังผู้ร่วมขบวนการรายอื่นๆในครั้งต่อไปด้วยนะครับ
นักข่าวถามว่าการจับกลุ่มครั้งนี้เป็นการจับกลุ่มตามความผิดพรบฟอกเงิน
จะต้องมีการยึดมีการอายัดทรัพย์สินทั้งหมดของเมฆรามาหรือไม่
ลามไปของคุณหยาดทิพย์ด้วยหรือเปล่านะฮะ
รองผู้บัญชาการนะฮะตอบเพียงบอกว่าอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์
และต้องให้ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์เป็นผู้ให้ข้อมูลนะครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้เอ๊ะมันจะ

คุณหยาดทิพย์จะโดนหางเลขไปด้วยหรือเปล่า
ซึ่งเบื้องต้นจากการสอบถาม
เขาบอกว่าคุณหยาดทิพย์ภรรยาของคุณเมฆ

แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าพูดกันในแง่ข้อกฎหมาย

จริงคือตำรวจก็จะต้องเชิญภรรยามา

ว่าภรรยาจะมีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่
เพราะว่าความผิดนี้เป็นความผิดที่เข้ามูลฐานการฟอกเงิน
ดังนั้นก็ต้องตรวจสอบรายละเอียดทรัพย์สิน

เพื่อดำเนินการให้สิ้นกระแสความนี่แหละค่ะ
อันนี้สั่งกำชับทางตำรวจไซเบอร์ไปแล้วด้วย
ใช่นะฮะแล้วก็มีการเปิดเผยนะฮะว่า
การสอบสวนเครือข่ายเว็บพนันของเมฆรามา
ใช่ เบนซ์เดมอนเออนะครับคุณผู้ชมฮะ

เพราะว่าปฏิบัติการเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้นะครับ